จะบอกว่านี่หลายคนเห็นคลิปตกอกตกใจ

บอกว่าเนี่ยภรรยาเขาเนี่ยจะต้องเข้าการผ่าตัด

เอาไปฟังดูดีเขาก็บอกว่าอ๋อ
ให้ไปทำอนุญาตผ่าตัดเสริมอึมนั่น
เขามีคลิปเฉลยนะคะแล้วก็ภรรยาเขาอยู่บนเตียงเลย
สรุปก็คืออย่างที่ลี่บอก

เป็นสามีที่เข้าใจเข้าใจภรรยาจริงเลยค่ะ

คนโทรมาหาหนูไหม

เห็นไหมนี่มันลูกแม่มันไม่บอก
พอยิ่งผอมลงนมก็ยิ่งแฟบ

ผอมอะแต่ว่ามันไม่มีซวดทรง

บางทีแบบโอ๊ยมันแบบใส่อะไรยาก

ใส่เสื้อผ้าอะไรมันก็จะสวย
ดีใจที่ตามใจภรรยานะคะ

บางอย่างมันก็ห่อนคล้อยไปตามธรรมชาติบ้าง
อันนี้เป็นสามีที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองไปเลยค่ะ ค่ะนะคะ
จัดให้นัดคีนงคลินิกเรียบร้อยเลยนะคะ